คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะสำหรับมาตรการตรวจเข้มขั้นเด็ดขาดสำหรับรถตู้รถทัวร์รถโดยสารต่างๆ
แต่วันนี้ก็ยังเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถตู้โดยสารซ้ำขึ้นนะคะ
ผู้เสียชีวิตสิบสี่ศพรถไฟลุกท่วมทั้งคัน
มาตรการการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยการใช้บริการรถตู้โดยสารยังใช้ได้ดีอยู่ไหม
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายพูดคุยกันกับคุณสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกขีดเส้นใต้เมืองไทย

เกิดเหตุใหญ่ที่เป็นข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ขอทบทวนอีกทีหนึ่งว่าตอนตีสี่กว่าๆเมื่อคืนนี้
รถตู้โดยสาร ชนท้ายรถบรรทุก
แล้วก็เป็นผลให้รถตู้ไฟไหม้ทั้งคัน

จะได้เห็นว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นสดร้อน
แล้วคนในรถก็ตายหมดสิบสี่ศพ

วันนี้ก็จะมีข่าวใหญ่ตามมา

โดยมาตรการต่างจะเป็นยังไง

สับสนอยู่ว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ย
เป็นรถตู้ประจำทาง
หรือรถตู้รับจ้าง

มาตรการต่างจะเป็นยังไง
ไอ้ที่บอกว่ารถตู้ไม่ปลอดภัย
จะต้องใช้รถมินิสบัสแทน
แล้วกำหนดช่วงเวลารถแมพไว้

ฉะนั้นวันนี้ขอคุยกับอธิบดี
กรมขนส่งทางบกหน่อยครับ

หรือเป็นรถตู้เช่าเหมา

เพื่อที่จะไปที่สมุทรสาคร

ครับผมก็ออกจากแม่สอด

ทางกรมการขนส่งทางบกเอง

สิงห์บุรีก็อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจาก
ส่วนกลางนะครับก็เข้าไปสมทบเพื่อที่จะไปวิเคราะห์สาเหตุนะฮะร่วมกับทางเจ้าพนักงาน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ที่บางมัน สิงห์บุรีถนนสายเอเชียนะครับครับ

ตรงนี้ก็คงต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ของการใช้รถ
แต่ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้จากเครื่องมือในระบบของการติดตามตัวรถเนี่ยนะครับ

เท่าที่เราติดตามตลอดเส้นทางการใช้รถ

ก็มีพฤติกรรมในการใช้ความเร็ว
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ก็คงต้องวิเคราะห์ในเชิงพื้นที่
แล้วก็มันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ

จะเกิดสาเหตุอะไรเคสนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ที่ยิ่งใหญ่

ครับ คนขับเป็นเจ้าของเองหรือว่าผู้ประกอบการ
หรือว่าเป็นแค่คนรับจ้างขับฮะ
เป็นคนขับเป็นพนักงานประจำผู้ประกอบการ
ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ขออนุญาตอยู่ที่
กรุงเทพมหานครนะฮะชื่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญเรือนทัวร์นะครับ
เป็นมีรถนะฮะรับจ้างที่เป็นประเภทรถตู้ชนิดเดียวกันเนี่ย
ตามข้อมูลได้มีการตรวจสภาพรถอะไรต่ออะไรถูกต้องไหมครับ
เอ่อรถเหล่านี้เนี่ยนะ
จะต้องผ่านการตรวจสภาพปีละสองครั้ง
ละสองครั้งนะครับซึ่งการตรวจสภาพเนี่ยก็มีการตรวจสภาพถูกต้องนะฮะ
คือตรวจสภาพครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกศูนย์

เอาล่ะทีนี้จะย้อนไปถามโจทย์ใหญ่
เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาก็พูดกันมากว่า
รถตู้เนี่ยไม่เหมาะที่จะใช้เป็นรถโดยสาร
ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ใช้กันยกเว้นประเทศชิลี
เขาใช้ขนของกันเราเอามาดัดแปลงเป็นรถโดยสาร
ขึ้นลงได้ทางเดียวเวลาเกิดไฟไหม้ไฟคลอกขึ้นมา
ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบนี้หมด

หลังจากนั้นจะใช้มินิบัสแทน
หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
แต่ในช่วงเวลานี้จะต้องมีมาตรการอย่างนั้น
จะต้องลื้อเบาะลื้อเก้าอี้ออกเพื่อให้คล่องตัว
มาตรการทั้งหมดเนี่ยถามอธิบดีว่า
ในทางปฏิบัติจริงเป็นยังไงครับ
ก็เรียนคุณสุภาพเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
มาตรการเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของรถโดยสาร
สำหรับรถโดยสารประจำทางเนี่ยนะฮะ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะฮะได้ ดำเนินการมาตรการ
เกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานที่ให้รถโดยสาร

เป็นรถที่ได้มาตรฐานที่ถูกออกแบบมา
เพื่อการโดยสารประจำทาง
ซึ่งตรงนี้มาตรการตรงนี้ก็ได้ประกาศบังคับใช้แล้ว

หนดรถแมพกำหนดตัวแผนบังคับใช้เนี่ยเป็นขั้นตอนนะครับ เพื่อดูในเรื่องของผลกระทบนะครับ ซึ่งเป็นเชิงนโยบายที่ละเอียดอ่อน ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราได้กำหนดแล้วว่า ครับ
จริงแล้วเราไม่จดทะเบียนรถตู้ที่เป็นรถโดยสารประจำทางเนี่ยนะครับ
ก็คือเราไม่จดทะเบียนมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี หกสิบ ที่ผ่านมา

ที่มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย เรา วางแผนเป็นขั้นตอนก็คือ
รถโดยสารประจำทางนะฮะที่มีลักษณะเป็นรถตู้นะครับ
ที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกศูนย์
ก็คือเดือนที่ผ่านมานะครับ จะเอ่อถ้าจะประกอบอาชีพสำหรับเป็นรถโดยสารต่อเนี่ย
จะต้องเปลี่ยนเป็นรถโดยสารขนาดเล็กไม่เกินยี่สิบที่นั่งนะครับ
ก็คือจะไม่ให้ใช้รถตู้ต่อไปนะครับสำหรับรถโดยสารประจำทาง
โดยเริ่มตั้งแต่รถตู้ที่หมดอายุการใช้งานแล้ว แล้วเป็นรถตู้ที่วิ่งจากกรุงเทพ
ไปต่างจังหวัด แล้วก็รถที่รถตู้ที่วิ่งระหว่างจังหวัดนะครับ
ตรงนี้จะ เริ่มประกาศมีผลบังคับใช้ไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมา ครับ
รัฐจะอาจจะให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอะไรต่ออะไรต่าง
ดูแล้วท่าทีเขายังยังไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือหรือยังแข็งขืนอยู่เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับท่านอธิบดี
ก็ตรงนี้เนี่ยนะฮะก่อนที่จะประกาศบังคับใช้นะครับ เราก็ได้ทำสร้างความรู้สร้างความเข้าใจ
แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมพูดถึงเรื่องของมาตรฐานพูดถึงเรื่องจะต้องความรับผิดชอบ
พูดถึงเรื่องของการประกอบการที่จะต้องรับผิดชอบของ คุ้มครองผู้โดยสารนะครับ
เพราะฉะนั้นรถที่ใช้จะต้องเป็นรถที่ได้มาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเนี่ย
แน่นอนที่สุดก็คือผู้ประกอบการที่ ประกอบการอยู่แล้วเนี่ยก็มองว่าตรงนี้เนี่ย จะเกิด ผลกระทบนะครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อเพื่อที่ให้เกิดการ ในลักษณะของการดำเนินการที่ ลดผลกระทบ น้อยที่สุด
ให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ทำเป็นขั้นตอนเหมือนที่เรียนไว้
จะเริ่มจากรถที่หมดอายุการใช้งานแล้ว

ใช่ครับรถที่หมดอายุการใช้งานแล้ว
เพราะหมดอายุการใช้งานแล้วแน่นอนที่สุดก็คือต้องเปลี่ยนรถใหม่
และจะประกอบอาชีพให้โดยสารต่อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะเปลี่ยนรถเนี่ย
ถ้าจะมาประกอบการต่อก็ต้องใช้รถที่เป็นไปตามมาตรฐานที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด
อันนั้นก็คือเป็นรถโดยสารขนาดเล็กไม่เกินยี่สิบที่นั่ง

เราก็เริ่มจากรถที่ วิ่งระหว่างกรุงเทพไปจังหวัด
หรือรถที่วิ่งระหว่างจังหวัดไปก่อน
ก็คือเริ่มเป็นขั้นเป็นตอนจนกว่าจะหมด เอาล่ะ
เราก็คาดหวังว่าเมื่อถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดีขึ้น
แต่ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย

เมื่อกี้เนี่ยท่านบอกว่ารถคันนี้ก็ได้ติดเครื่องจับความเร็วอยู่
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
เรามารู้ว่าเขาขับเร็วเกินกำหนดเนี่ย
รู้ก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว

ฉะนั้นทำยังไงที่จะให้ ระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ทำยังไงที่จะให้รู้ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ
มีการปรับมีการเอาจริงเอาจังเพื่อจะป้องกัน
ไม่งั้นแล้วเนี่ยรู้ตอนเกิดอุบัติเหตุแล้วทุกทีทำยังไงครับ
ครับผมก็ก็คือเรียนว่าอะไรก็ตาม
ถ้ามันเกิดการสูญเสียหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วนั้นเนี่ย
มันเกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว

ฉะนั้นทุกมาตรการเหมือนที่คุณสุภาพได้ให้ข้อสังเกตไว้
นั่นก็คือต้องทำไปคู่ขนานกัน

ตอนนี้มาตรการที่กรมการขนส่งทางบกดำเนินการเอ่อ
จริงจังแล้วก็ชัดเจนเลยก็คือการบังคับใช้ที่ผู้ประกอบการจะต้องมารับผิดชอบ

เอาเปรียบผู้โดยสารก็ตามในลักษณะของอุปกรณ์ส่วนควบไม่ดี
หรือเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาต่างเนี่ย
ไม่การกระทำผิดจะไม่ลงโทษเฉพาะของ
พนักงานประจำรถหรือคนขับรถผู้ประกอบการจะต้องมารับผิดชอบ
ตรงนี้เราดำเนินการมาแล้วนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยอุบัติเหตุ
ทุกกรณีเนี่ยนะฮะก็คือระยะยาวก็เหมือนที่เรียนไว้
อันนั้นก็คือต้องเปลี่ยนมาตรฐานตัวรถ แต่ระยะสั้นที่ทำคู่ขนานกัน
รถที่ยังไม่หมดอายุการใช้งานที่เป็นประเภทรถตู้นี่นะฮะ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบต่างนะครับ
จำนวนที่นั่งเข็มขัดนิรภัยนะครับอุปกรณ์เอ่อ
ช่วยเหลือหลังจากเกิดอุบัติเหตุเพื่อการสูญเสียที่ที่ไม่ขยายผล
นะฮะไม่ว่าจะเป็นค้อนทุบกระจกประตูฉุกเฉินช่องทางเดิน
จำนวนที่นั่งซึ่งตรงนี้ก็ได้ดำเนินการแล้ว
คือคือบ้านเราเนี่ยคนไม่เคารพกฎหมาย
สมมุติอย่างนี้นะมีคนฝากถามเขานั่งรถตู้มาจากเชียงราย

แล้วขับมาสักพักหนึ่งเขาเห็นท่าไม่ดีว่า

เขาจะแจ้งใครได้เพื่อให้มีการไปดักตรวจระหว่างทางว่า

ขับรถเร็วขับสวิสวาส
ขับหน้าหวาดเสียวเดี๋ยวเขาจะตายไปด้วยเนี่ย
มาตรการแบบนี้เราทำยังไงได้มั่ง
กรณีที่หนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เนี่ย
เป็นมาตรการที่ว่าจริงแล้วตรงนี้
ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนทุกเครือข่าย
รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ถ้าสามารถที่จะช่วยบริหารจัดการได้นะครับ
ก็สามารถมาที่คอร์เซ็นเตอร์
หนึ่งห้าแปดสี่ หนึ่งห้าแปดสี่ นี่เป็นสายด่วนของกรมการขนส่งทางบก

เจ้าหน้าที่จะไปทำยังไงได้บ้างสมมุติว่าวิ่งมาถึงเถินลำปาง
ผมเห็นท่าไม่ดีสมมุตินะผมบอกเฮ้ย
นั่งต่อไปผมพลอยตายกับมันแน่ ผมโทร แจ้งเบอร์เนี้ย ครับ

ก็เรียนว่าหนึ่งห้าแปดสี่พอได้รับแจ้งแล้วเนี่ยนะฮะ
กรมการขนส่งทางบกมีหน่วยงานทั่วประเทศนะครับ
ก็คือมีขนส่งจังหวัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ซึ่งขนส่งจังหวัดเราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ชุดตรวจการนะครับ
สามารถที่จะไปเฝ้าระวังไปดักจับปรับตักเตือนนะครับ
เพื่อป้องปรามไม่เกิดอุบัติเหตุ
อันนี้คือกรณีที่หนึ่งสามารถใช้ได้เลยก็คือหนึ่งห้าแปด
เราสามารถที่จะไป ป้องปรามนะครับ
รวมถึงไปตักเตือนแล้วก็จับปรับลงโทษนะครับ

แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ
การมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในกรณีของความผิดทางการประกอบการของ
ด้านขนส่งส่วนอีกช่องทางหนึ่งเนี่ย
ก็ใช้แอปพลิเคชันนะครับเหมือนที่เรียนไว้ว่า
กรมการขนส่งทางบกได้ประกาศให้รถโดยสารทุกประเภททุกคันเนี่ย
ซึ่งปีนี้แปลว่าจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยรถโดยสารทุกประเภททุกชนิดทุกคันเนี่ยนะฮะ
นอกจากมีศูนย์ควบคุมที่ส่วนกลางแล้วก็จะมีที่ทุกขนส่งจังหวัด
ครับ ครับ เอาละท่านครับ นะครับ แล้ว คือประชาชนสามารถที่จะร้องเรียนหรือติดตามได้นะครับ
ในทุกคนผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือก็คือใช้
เป็นแรงงานต่างด้าวขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ย
คนต่างประเทศมาเสียชีวิตอย่างนี้เนี่ยเราเราจัดการยังไงครับ
ก็เรียนว่าในเบื้องต้นเลยนะฮะเหมือนที่เรียนว่าความรับผิดชอบเนี่ย
ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบในทุกกรณีนะครับ
กรมการขนส่งทางบกประกาศว่ารถที่จะเป็นรถรับจ้างนะครับหรือรถเช่าเหมาเนี่ย
จะต้องทำพรบประกันภัยนะครับรวมถึงประกันภัยประเภทที่สาม
คันนี้ตรวจสอบแล้วคือมีทั้งพรบนะครับประกันภัยแล้วก็มีทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง
นะครับ แล้วก็ในแง่ของการประกอบการตอนนี้กรมการขนส่งทางบกก็คือดำเนินการ
จะ พักใช้ใบอนุญาตการประกอบการของของบริษัทนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
เพื่อเรียกรถส่วนที่เหลือเนี่ยถึงแม้ว่าจะตรวจสภาพในรอบปี
ก็คือปีสองครั้งต่อหนึ่งปีแล้วเนี่ย จะต้องมาเอารถส่วนที่เหลือทั้งหมด
ของบริษัทเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมาตรวจสภาพซ้ำอีกทีหนึ่ง
ผมถามผมถามเรื่องคนฮะคนที่ตายเนี่ย
เนื่องจากเขาเป็นแรงงานต่างด้าวถ้าเป็นคนไทยเนี่ยพ่อแม่เขาไปรับศพ
แต่นี่เนื่องจากว่าเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยลักษณะการปฏิบัติทางราชการทำยังไงฮะ
อันนี้เราก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในพื้นที่เพื่อประสานกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ดำเนินการแต่เท่าที่เราตรวจสอบเบื้องต้นจากข้อมูลของ
ทาง ทางถึงพื้นที่นะครับก็คือเป็นแรงงานต่างด้าวที่มีใบอนุญาต
นะครับในการมี permit ถูกต้องนะครับ ครับ ครับผม ครับขอบขอบพระคุณท่านอธิบดีนะฮะ
ครับผมครับครับ ครับ ขอบคุณครับ ถึงแม้จะเป็นแรงงานต่างด้าว
เป็นกรรมกร แต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็มาตายในบ้านเรา
เออ อันนี้ก็ ต้องติดตามกันต่อไปว่า มาตรการที่อธิบดีว่าเนี่ย
จะมีความเข้มพอที่จะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คุณมิ้นครับคุณวุฒิครับ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็ดูเข้มแล้วนะคะมาตรการที่ออกมาคือไล่ตรวจกันจุดรถตู้ทุกจุดเลย
ตำรวจลงกันเยอะมากทหารก็ไป ตรวจเช็คแต่มันก็ยังคง ครับ
อันนี้มันตีสี่กว่าอันนี้ก็เข้าใจนะ แต่ว่าที่ผมถามเมื่อกี้ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรานั่งรถตู้ แล้วเราเห็นท่าไม่ดีเนี่ย
เราจะทำยังไงได้บ้าง เออเราจะทำยังไงได้บ้าง ครับ
โดยระบบเนี่ยผมเชื่อว่าทำได้แต่ว่าความเข้มในการที่จะไปดักเจอ
ดักตรวจว่าเฮ้ยคุณขับเร็วเกินกำหนดนะอย่างนี้อย่างนี้นะ

ใช่ค่ะก็ต้องลองกลับไปเป็นโจทย์ใหม่ที่ต้องกลับไปตีให้แตกนะคะ

คือเคยมีคุณผู้ชมเขาเสนอแนะมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะว่า
บางทีในเครื่องยนต์จริงรถยนต์มันเซ็ตได้

คือถ้าไม่เกิดเหตุก็ไม่รู้เรื่อง

ให้ติดกันให้หมดทุกคันนะครับ